สนับสนุนโดยบัตร บี เฟิร์ส Smart Rabbit Chelsea จากธนาคารกรุงเทพ
กลับมาในช่วงนี้ยังสนุกสนานกันต่อโดยเฉพาะอย่างยิ่งน้องใบตอง

เราต้องเต้นประกอบข่าวทุกข่าวให้มันเข้ากัน

คุณยังมานี่เลยเปิดรายการดิฉันก็ท่านนี้บ้าง

โอ้โหขับรถเหรอจะขับรถไปไหน
ขับรถไปซื้อพวงมาลัย วันนี้จะพาไปดูอีกหนึ่งอาชีพคุณผู้ชม
จะดูเรื่องราวของพวงมาลัยถูกไหม
ใช่เรื่องราวของพวงมาลัยเป็นอาชีพที่ต้องบอกว่าบางคนก็บอกว่าโอ๊ยมันลำบากนะคุณ
อาชีพขายพวงมาลัยกลางสี่แยกไฟแดงมันร้อนนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราพาไปดูอาชีพที่มันธรรมดามันก็จะธรรมดา
แต่ว่าคนขายพวงมาลัยคนนี้เขามีเทคนิคการขายที่สร้างยอดขายได้พุ่งสูงกว่าปกติ
โอ้โหแสดงว่าต้องมีจุดขายดิ

ที่เจ้าบ่อยากจำ ที่ร้องเพลงนี้นะครับไม่ได้อกหักเลยครับความรักยังดีอยู่นะครับแต่ว่าตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดและคนร้องเพลงนี้ก็คือคุณบอยพนมไพรเป็นคนที่นี่แหละครับตอนนี้มียอดวิวถึงหนึ่งร้อยสามสิบล้านวิวอยู่ใน YouTube เลยนะครับโอ้โหกำลังดังในโลกออนไลน์เลยก็ต้องร้องซะหน่อย
แต่ว่ามาที่นี่นะครับสี่แยกนนชัยศรีมีอาชีพดีๆนะครับที่โหทำแล้วร่ำรวยแล้วก็เป็นจุดเด่นด้วย
นั่นก็คือขายพวงมาลัยอืมน่าสนใจครับ เดี๋ยวเราลองไปสมัครกันดีกว่าครับ

แต่งตัวดีแบบนี้เลยแหละครับเนี่ยเพิ่งจะเคยเห็นเหมือนกันครับ

แต่มาถึงตอนนี้คงไม่อายแล้วใช่ไหมครับ

แม้ว่าสี่แยกนนชัยศรีอำเภอพนมไพรจังหวัด
เอ็ดจะเป็นสี่แยกเล็กที่รถไม่ได้ผ่านมาก
ก็สามารถทำยอดขายได้จำนวนมากเช่นเดียวกัน
เพราะการรวมตัวกันของกลุ่มขายพวงมาลัย
มีกฎกติกาทุกคนต้องแต่งตัวสุภาพ
มีมารยาทดีในการขายจึงเป็นที่ถูกใจลูกค้านั่นเองครับ

ผมไม่ได้ใส่สูตรก็ให้สุภาพไว้ก่อนครับ

เพราะว่าลูกค้าซื้อแล้วขอบคุณครับ

เดินทางปลอดภัยครับผมก็อยากให้ ทุกสี่แยกนั่นแหละ
ในเมืองไทยเราผูกเน็กไทแต่งตัวให้สุภาพครับ
อย่างนี้นี่เองนะครับผมก็ต้องลองทำบ้างซะแล้ว
พร้อมแล้วนะครับ ไปขายพวงมาลัยกันดีกว่า

แต่พอขายได้แล้วก็รู้สึกดีใจ
และชักจะติดใจอาชีพนี้ซะแล้วล่ะครับ
เพราะเห็นคุณลุงสวัยขายดิบขายดีเหลือเกิน

แต่งตัวแบบธรรมดาเกงขาสั้น
พอดีท่านนายอำเภอที่เกษียณไปก็
ผ่านไปผ่านมาก็แบบให้ดูดีหน่อยแนะนำให้ใส่สูทครับ

จากนั้นมาก็เริ่มขายปกติขายได้วันละสิบกว่าพวงก็
ปลูกวันแรกก็มันห้าสิบหกสิบ

ทุกวันนี้ขายได้วันละประมาณหนึ่งร้อยกว่าพวงครับ
ขายพวงละ ยี่สิบ บาท กำไรพวงละประมาณ สิบห้า บาทเลยนะครับ
เพราะไปหาซื้อดอกไม้ให้คนในหมู่บ้านร้อยพวงมาลัยให้
ราคาต้นทุนจึงไม่แพงมากนัก
ไม่มีวันหยุดตั้งแต่หกโมงเช้าถึงประมาณเที่ยง

ช่วงบ่ายก็กลับไปทำไร่ทำนาอยู่กับครอบครัวได้สบาย
แต่รอบบ่ายถึงค่ำก็มีสมาชิกในทีมมาขายต่อเช่นเดียวกัน
และที่สำคัญยังคงแต่งตัวเรียบร้อยเหมือนกันด้วยครับ
เพราะว่าเป็นกฎกติกาที่ตกลงกันไว้
ถือเป็นกลยุทธ์เด็ดเรียกลูกค้าที่หลายคนคาดไม่ถึงใช่ไหมครับ

แล้วก็ยังสร้างความภาคภูมิใจให้กับอาชีพนี้ได้ด้วย
และสังเกตว่าคุณลุงสวัยจะมีวิทยุสื่อสารเหน็บอยู่ตลอดเวลา
เพราะเป็นเครือข่ายอาสากู้ภัยในพื้นที่

ก็จะวิทยุแจ้งเหตุให้ความช่วยเหลือได้ทันเวลาด้วย

ก็มีคุณผู้ชมส่งมาเนี่ยคุณยุธยาหล่อมากเลยนะคะ
คุณยุธยาผมเหมาหมดคุณต้นบอกเออ

ถ้าเจอคุณยุธยาแถวนั้นอย่าลืมไปอุดหนุนเขาด้วยนะ
ตอนนี้ไม่กลับแล้วเนาะขายพวงมาลัย
เอาล่ะคุณผู้ชมยังไลน์มาพูดคุยกันอย่างต่อเนื่องเรื่อง ราวของของกินที่เราโปรยๆเอาไว้ว่า ค่ะเรื่อง ของกินใช่
อยากให้คุณผู้ชมนั้นไลน์มาคุยกับเราหน่อยว่าทานอะไรเป็นมื้อเที่ยงมื้อบ่าย

เป็นเรื่องราวที่เป็นอาหารเกาหลี

แต่ที่จะพาไปนี่เป็นหม้อไฟเกาหลี

นี่คือรถของคนขายหม้อไฟเกาหลีเหรอคะ?

เจ้าของนี่โอ้ยอยากจะนั่งข้างเลยทีเดียว
ไม่นั่งขับนี่แหละค่ะ
เป็นสปอร์ตดีไซน์สวยนะครับ
เจ้าของเขานำมาใช้เป็นภาษณะ
โอ้โหสร้างความฮือฮาอย่างมากกับเมนูหม้อไฟเกาหลีสไตล์ไทย
ยกหม้อเฉยภาษาไทยเลยนะ
ใช่ครับคุณผู้ชมสนใจก็เอามือถือขึ้นมา
เปิดเฟซบุ๊คเสิร์ชดูเลยนี่ชื่อร้านยกหม้อนะครับ
เจ้าของรถสปอร์ตแล้วก็เจ้าของร้านเนี่ยเขาบอกว่า
เล่าถึงที่มาของการทำธุรกิจนี้ว่าหลังจากมีโอกาสได้
ลองสกี้หม้อไฟเกาหลีมาแล้วก็พบว่าแม่
จึงเริ่มนำมาปรับปรุงรสชาติเมนูนี้ให้เหมาะกับคนไทย

ยกนิ้วให้เลย นิ้วโป้งเนี่ยแหละไม่ได้ไม่ได้โกรธหรืออะไรโมโหกัน
เพราะฉะนั้นพอมันได้ผลดีเขาก็เลยมาทำขาย
แล้วก็บอกเลยว่าได้รับการตอบรับจากลูกค้าเป็นอย่างดีแล้วก็ธุรกิจนี้เป็นธุรกิจใหม่ที่ตัวเขานั้น
ก็เพิ่งเริ่มต้นด้วย จึงอยาก ลงมือทำทุกอย่างด้วยตัวเองนะครับ อ๋อ ค่ะ ครับก็ตอนแรกเลยก็คือเหมือนทำส่งกันเองครับทำส่งกันเองคือจำนวนหม้อมันน้อยก็รอบแรกก็คือทำห้าหม้อ พอตอนเย็นก็ทำเพิ่มสิบหม้อสิบห้าหม้อยี่สิบหม้อขึ้นไปเรื่อยๆ
แล้วตอนแรกไม่ได้วางแผนว่าจะต้องจะต้องมีคนส่งเยอะขนาดนี้ครับก็เลยส่งเองก่อน
มันก็คือจุดเริ่มต้นที่จะต้องใช้รถส่วนตัวไปส่งก่อน อื
นี่ไงสร้างจุดเด่นจุดขายให้กับตัวเองเขาบอกว่าเมนูหม้อไฟเกาหลีสไตล์ไทยนี้นะครับ
เอาล่ะประกอบไปด้วย ผักนานาชนิดต้อง มีอยู่แล้ว มีอะไรบ้างดูในหม้อสิคุณ นี่
นอกจากนี้มีหอยแมลง ภู่ นิวซีแลนด์ใหญ่ไหมล่ะ เบ้อเริ่มเทิ่มเลยนะครับ นี่ โอ้โฮ ตัวใหญ่มาก ค่ะ
มีหมูสามชั้นมีเบคอนเนื้อหมูปูอัดเต้าหู้ปลาไข่ต้มและเส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเกาหลี
แบบนี้ขาดไม่ได้แน่นอนถูกต้องครับ แล้วก็น้ำต้มเนี่ยเป็นน้ำต้มซุปกระดูกหมูสูตรเด็ด ราดลงไป มีเห็ดด้วย ค่ะ
น้ำเดือดปุ๊ดโอ้โหน่าทานเป็นอย่างมาก

ใส่เข้าไปในด้านท้ายของรถนี่แหละโอ้โหเป็นไงทะเบียน
เก้าเก้าเก้าเก้า ต้องขับด้วยความระมัดระวังนิดนึงนะคุณนะ
ถ้ามันหกเนี่ยกลิ่นมันก็จะติดรถเลย อดกินเอาละเขาบอกว่าราคาเนี่ยนะครับ
หม้อหนึ่งเนี่ยอยู่ที่สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทก็คือสามร้อยนั่นแหละไม่แพง
ค่าจัดส่งมีไหมค่าจัดส่งในระยะทางที่กำหนดอีกห้าสิบบาท
ต้องสั่งล่วงหน้านะครับก่อน๑วันและในแต่ละวันจะรับออเดอร์เพียง๒๐หม้อเท่านั้น

ใช่แล้วรอบแรกจัดส่งในช่วงเช้าสิบเอ็ดโมงเช้าจนถึงเที่ยง
ส่วนรอบเย็นส่งในเวลาหกโมงเย็นจนถึงสองทุ่ม
แม่น่าเสียดายจะสั่งมาที่กรุงเทพซะหน่อย
ไม่ได้นะไกลเกินไปนะคะต้องนั่งเครื่องบินมา
ใช่ครับส่วนลูกค้าที่ไปส่งให้นะครับเขาบอกว่าเป็นขาประจำไปแล้ว
นอกบ้านแล้วล่ะอยู่บ้านนี่แหละ ก็ได้ทานกันพร้อมหน้าพร้อมตาทั้งครอบครัวด้วยนะครับ
เพราะว่าหม้อหนึ่งเนี่ยสามร้อยบาทจริงทานได้หลายคนมากนะ
ดิฉันว่ามีสี่ห้าคนน่ะอิ่ม ครับ คือที่สั่งยกหม้อเนี่ยนะคะ
เพราะว่าหนึ่งเนี่ยที่ชอบเลยคือสะดวกสบายเราไม่ต้องไปแบบไปกินที่ร้าน
แบบอากาศมันร้อนอะเรากินที่บ้านเราเปิดแอร์แบบเย็นๆสบาย
เรากินได้เลยสะดวกสบายมีครบทุกอย่างแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ
รสชาติเนี่ยคือค่อนข้างถูกปากอร่อย มันจะเป็นหม้อไฟสไตล์แบบเกาหลีก็จริง
แต่ว่าเขาเอามาปรับรสชาตินะคะให้ให้แบบเหมาะเหมาะกับคนไทย
ก็คือเรากินรสจัดอยู่แล้วเขาก็จะมีใส่พริกใส่แบบใบมะกรูดมะนาวเพิ่มเข้าไป
คือมันรู้สึกแบบว่าอร่อยด้วย โดยโดยปกติเนี่ยถามว่าสั่งบ่อยไหม
สั่งบ่อยนะ เพราะว่า เรามีลูกน้องเรามีออฟฟิศอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วกลางวันบางทีมันร้อนมากเราไม่ออกไปไหนเงี้ย
เราก็สั่งเข้ามากินล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งสั่งมาประมาณสิบสอง
โอ้โหล่าสุดบอกสั่งสิบสองหม้อเลยนะ
ออฟฟิศเลี้ยงลูกน้องกันด้วยก็เป็นการกระชับความสัมพันธ์ด้วยไง
หิวเลยนะต้องเขียนชื่อเป็นเกาหลีแล้วแบบนี้
จ้องรอกิน จ้องรอกิน คุณรอกินนะคะ
ฉันก็อยากกินจัง อันนี้ออกแนวญี่ปุ่นนะ
มีคุณผู้ชมส่งมาเรื่องของกินเยอะมากเลยบอกว่าอยู่ที่ไหน
เมื่อสักครู่นี้อยู่ที่พิศนุโลกนะคะจังหวัดอื่นไม่ได้ส่งนะคะ
ให้เดินทางไปกินที่พิศนุโลก อยากจะบอกอีกครั้งหนึ่ง
เขาสั่งกันในเฟซบุ๊กเสิร์ชเข้าไปว่ายกหม้อ ภาษาไทยนี่แหละ
ต้องครับก็จะเจอร้านเขาแล้วก็ลองไปสั่งกันดูนะ
มีคุณผู้ชมบอกว่าทานลาบไข่มดแดงอยู่ด้วย โอ้อิจฉามาก โอ้โห
อิจฉาจริงแต่ละคนแต่ละเมนูนี่สุดยอดทั้งนั้นยังส่งมาพูดคุยกับเราได้นะครับ
ร่วมจัดรายการไปกับเราว่าในวันนี้เนี่ยช่วงบ่ายเที่ยงของคุณ
ส่วนด้วยช่วงนี้โอ้โหไปดูนี่นะครับช่วงของ

ใช่คุณชนะพาไปทานข้าวโพดที่กาญจนบุรีมาแล้ว
ข้าวโพดในคราวนี้พาไปที่จังหวัดสระบุรี
ข้าวโพดนี้เป็นข้าวโพดข้าวเหนียวสุพรีมสีม่วง
ทานแล้วอร่อยมีประโยชน์แถมกินแล้วไม่แก่

สนับสนุนโดยบริษัทเจียไต
เมล็ดพันธุ์ตราเครื่องบินคุณภาพดีการันตีความงอก
คุณผู้ชมครับช่วงมหัศจรรย์แห่งเมล็ดพันธุ์
วันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาดูนี่เลย
นี่ไม่ใช่ข้าวโพดธรรมดาแต่เป็นข้าวโพดวิเศษ
ทานเข้าไปแล้วไม่แก่ดูหนุ่มขึ้นเยอะเลยครับ

ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่อำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรี
พามาดูนี่ข้าวโพดข้าวเหนียวม่วงหวานซุปพรีม
โอ้โหเขาบอกว่ามีสารอาหารแล้วก็มีสรรพคุณที่ดีในการต้านมะเร็งด้วยนะ
นอกจากจะทำให้ไม่แก่แล้วยังมีสารต้านมะเร็งด้วยอีกต่างหาก
แต่ว่าเขาปลูกกันแบบไหนได้ผลผลิตมากน้อยแค่ไหน
เดี๋ยวไปติดตามการปลูกกันครับเดี๋ยวผมพาลุยเข้าไปในสวนในไร่เลยครับ
แม่ไร่ข้าวโพดที่นี่โอ้โหคุณผู้ชมครับขึ้นงามดีจริง
ลำต้นสูงมากเลยนะครับเดี๋ยวจะพาไปหาเจ้าของไร่กันหน่อย
เอ้าเจอแล้วสวัสดีครับ
พี่เล็กใช่ไหมใช่ครับคุณพนมสุขมากครับผม
อย่างแรกเลยได้สายพันธุ์นี้เมล็ดพันธุ์ได้มาจากไหน
อันนี้เมล็ดพันธุ์ได้มาจากบริษัทเจ๊ไต่
พี่เล็กครับสายพันธุ์นี้พอเอามาปลูกแล้วมันเป็นยังไงบ้างเอ่ย
มันค่อนข้างที่จะถูกใจ
ถูกใจ มันใหญ่ ได้คุณภาพ โอ้ โห ถูกใจมันใหญ่ ได้คุณภาพ อัน นี้จะ มีความหวานอยู่ในฝักมันเนี่ย

สิบเปอร์เซ็นต์ กินได้ทั้งข้าวโพดข้าวเหนียวและข้าวโพดหวานอยู่ใน
มันมีมันเป็นสีม่วง

กินแล้วจะหนุ่ม นี่ ตรงนี้คือ คือสำคัญมากเลย นี่ กินแล้วไม่แก่
มันมีสารต้านอนุมูลอิสระก็คือต้านมะเร็ง
แล้วก็ที่สำคัญวิตามินเอสูง

ปลูกเนี่ยกว่าจะได้ถึงขนาดนี้ได้ผลผลิตมาแบบนี้เนี่ยใช้เวลานานไหมครับ
อันนี้ใช้เวลาตั้งแต่เม็ดลงหลุมเลยเนี่ย ถึงณตอนเนี้ย หกสิบเอ็ดวัน ครับ

ล่ะแล้วพูดถึงตลาดหน่อยการขายข้าวโพดพันธุ์นี้เนี่ยถือว่าได้รับการตอบรับจากตลาดเป็นยังไงบ้างครับ
ได้การตอบรับอย่างดีเอาไปขายวันหนึ่งประมาณ ห้าพัน ฝัก

เป็นสายพันธุ์ข้าวโพดที่ถือว่าได้รับความนิยมเป็นอย่างดีนะเจ้าข้าวโพดข้าวเหนียวม่วงสุพรีม

เชื่อเหลือเกินนะครับว่าคุณผู้ชมรวมไปถึงเกษตรกรที่สนใจก็อยากจะลองหาไปปลูกเอาไว้สายพันธุ์แบบนี้ไปทดลองปลูกกันดู
ซึ่งรายละเอียดต่างๆ แล้วก็ข้อมูลนะครับผู้ชมสามารถติดตามหาได้เพิ่มเติมเลยเราขึ้นให้ตรงข้างๆด้านหน้าจอแล้วทั้งทางเว็บไซต์ Facebook รวมไปถึงหมายเลขโทรศัพท์ด้วยโทรไปพูดคุยกันได้
เอาล่ะในช่วงนี้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตช่วยพี่เล็กเขาเด็ดฝักข้าวโพดนี้หน่อย

สำหรับในอาทิตย์หน้าคุณผู้ชมครับในช่วง

ขอช่วยคุณลุงเล็กหน่อยนะ มาเลยครับ ทำยังไงครับเนี่ย อ๋อแค่นี้เอง เชิญครับ ดึงออก แค่นี้เอง หนึ่งสองสาม ไม่เห็นยากเลย นิดเดียวได้มาแล้ว ไม่ยากเลยง่ายมาก โอ้โห กินแล้วเป็นไงฟันสวยด้วยนะ
ม่วงจ้ะคุณไม่แปลงฟันเหรอ ไม่ใช่
ไม่เกี่ยวอะไรกับฟันม่วงกินแล้วสุขภาพดีประโยชน์มีเยอะ
ต้านอนุมูลอิสระชะลอความแก่ต้านมะเร็งด้วยนะคะ

แต่ดีข้าวโพดพันธุ์นี้เนี่ย
ลองไปทานดูรับรองอร่อยแน่นอนนะครับ
ใครอยากสร้างอาชีพก็ติดต่อกันไปได้ด้วยนะคะ
พักกันก่อนครู่เดียวช่วงหน้าของกินมารออยู่เพียบเลย